ซึ่งก็จะมีพิธีในสามวัดในพื้นที่ตำบลอุทัยสวรรค์นะครับ
เดี๋ยวไปดูการเตรียมความพร้อมต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยวัดราชสามัคคีที่บ้านหนองกรุงศรีตะมนต์อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนี่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพผู้ที่เสียชีวิต๑๙ศพนะครับ
เช้าวันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านหนองกรุงศรี รวมตัวทำพิธีย้ายธรณีบริเวณลานหน้าวัดที่จัดสร้างเตาเผาเชิงตะกอนชั่วคราว สิบเก้า เตา
ซึ่งพิธีนี้เป็นความเชื่อของคนอีสานนะครับที่จะสร้างเชิงตะกอนเผาศพ
ต้องขอพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เพื่อเปิดทางขยับย้ายจุดที่สิงสถิตชั่วคราว
ก่อนที่จะนำเครื่องบัตรพลีไปวางทั้งสี่ทิศก่อนที่จะนิมนต์พระบอกกล่าวดวงวิญญาณทั้งสิบเก้าดวง
หนึ่งใน ผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้าน ที่มาร่วม พิธี ย้าย ธรณีนะครับราช สามัคคี ของกรุงศรีโพธิสม พรใน ปีนี้
บอกว่าพิธีกรรมดังกล่าวเป็นประเพณีโบราณที่ทำสืบต่อกันมา
หากจะมีการสร้างเชิงตะกอนในการเผาศพ
ก็จะต้องอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ปกปักรักษา บริเวณนั้นออกไปก่อน วิธีทำ
ตามความเชื่อจะได้ไม่ทับที่อยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งเป็นประเพณีตามฮีดสิบสองคองสิบสี่ของชาวอีสาน
โดยต้องมีเครื่องเส้นไหว้ไปวางไว้สี่ทิศ
ประกอบด้วยข้าวเหนียวกล้วยหมากพลูบุหรี่ดอกไม้หนึ่งคู่เทียนหนึ่งคู่
เวลาจะมาเผากำลังจะทำ
เราต้องทำวิธีทาง ของอีสานปฏิบัติกันมาคือขอ
เป่าสะเคเทวดา บอกเจ้าที่เจ้าทาง
แม่ธรณี แม่คงคาทุก เจ้าที่เจ้าทาง
พร้อมกับ อารักหลักบ้านอะไรเนี่ยให้มา ขอขยับขยายออกจากตรงนี้
เพื่อจะมาทำฌาปนกิจศพของ ลูกหลานที่เสียชีวิตจำนวน สิบเก้า คนนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนทั้งส่วนปกครองท้องถิ่นทหารแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับ
ได้ร่วมกันช่วยจัดเตรียมสถานที่เพื่อสร้างเตาเผาชั่วคราวนะครับ
ซึ่งจะมีพิธีพระชาญเพลิงศพในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากมีการปรับหน้าดินไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
วันนี้ก็ทำการแบ่งช่องสำหรับการสร้างเชิญตะกอน
ที่จะใช้อิดมอนประสานก่อสร้าง ใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิง
โดยศพของน้องเด็กจะสร้างเชิงตะกอนขนาดความกว้างหนึ่งเมตร

ศพผู้ใหญ่จะสร้างเชิงตะกอนขนาดความกว้างหนึ่งเมตร

แต่ละเชิงตะกอนมีระยะห่างกันสามเมตรตั้งเรียงกัน
และจะทำให้สวยงามเหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ตั้งเป้าให้เสร็จภายในคืนนี้นะครับ

ชาวบ้านที่มาช่วยกันสร้างเชิงตะกอนบอกว่า
พอทราบข่าวก็ตั้งใจเดินทางมาช่วยกันนะครับ
มาช่วยกันทุกวันจะช่วยให้ได้มากที่สุด

แม้ว่าจะเป็นการผสมปูน

เพื่อให้ทุกอย่างเสร็จตามกำหนดเวลา
เพื่อส่งดวงวิญญาณทุกดวงสู่สวงสวรรค์
มีคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับ

คือคุณยายเนี่ยมาช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่

คุณยายบอกว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
แต่อยากมีส่วนร่วมในการทำบุญส่งลูกหลานขึ้นสวรรค์
เพราะก่อนหน้านี้พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็ก
ก็มาทำบุญที่วัดนี้นะฮะวัดราชสามัคคี

มาทุกวันเลยค่ะมาช่วยทุกวัน

อยากจะช่วยเต็มที่ช่วยอะไรได้ก็ช่วยค่ะ
คนมาช่วยกันแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ตื้นตันใจค่ะ ตื้นตันใจมากเลย
จะเกิดมาจนอายุเจ็ดสิบแปดปีนี่ แม่บ่เห็นจักเที่ยแม่เขาก็เห็นเนี่ยนะ
แล้วก็แล้วก็มาเห็นอยู่ในหมู่บ้านเจ้าของ
เราก็ที่ตายก็เป็นลูกลูกหลานในร่วมร่วมในบ้านเดียวกัน
จ้ะ แล้วก็แม่ก็เป็นคนวัดคนว่าอยู่กับนี้
คันเฮาบ่ซอยเพิ่นจั่งซี้เฮาสิไปซอยเพิ่นตอนใด
ท่านจ้าวาดวัดราชสามัคคีที่บ้านหนองกรุงศรี
วันนี้ก็มาดูการก่อสร้างเชิงตะกอนชั่วคราวนะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าทั้งสิบเก้าศพที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดนี้นะครับ
จะมีพิธีพระชาญเพลิงศพบนสาราการประเรียน
จากนั้นจะเคลื่อนย้ายร่างมาเผาจริงช่วงเวลาสองทุ่มในวันพรุ่งนี้
ซึ่งจากการคุยกับญาติญาติทั้งสิบเก้าศพ
บอกว่าจะจัดพิธีเผาจริงที่วัดแห่งนี้โดยไม่แยกจากกันนะครับ
กรณีศพของคุณครูซึ่งตั้งท้องนะครับแล้วก็เพิ่งผ่าลูกชาย
ที่อยู่ในท้องออกมานะครับได้มีการปรึกษากับสามีของคุณครูแล้ว
ท่านเจ้าวาดบอกว่าสามีให้ทำการชาปนกิจที่เชิงตะกอนเดียวกันไม่แยกศพแม่กับลูกนะฮะ
นับรวมเป็นหนึ่งศพรวมเข้าด้วยกันแม้ความเชื่อของคนในพื้นที่ท้องถิ่นทางอีสาน
ถ้ามีลักษณะเสียชีวิตแบบนี้ต้องแยกแม่กับลูกออกจากกัน
แต่ท่านเจ้าวาดวัดราชสามัคคีบอกว่าในเมื่อศพทั้งหมดอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์
ซึ่งเป็นพระมหากรณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จึงไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นอีกแล้ว
แล้วก็ถ้าบอกว่าการเสียชีวิตของแต่ละคนก็คือไม่ปกติ
คนคนไทย และคนชาวพุทธนี่จะกลัวเรื่องอาถรรพ์
เอาหลักที่ด้วยความที่ เชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ท่านนี้ได้เมตตา มีพระเมตตา ลงมาเพื่อที่จะให้ มีการ พระราชทานเพลิงศพนี่
ก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดแล้ว และเป็นเนื้อเนื้อเนื้อสิ่งที่ ทั้งปวงว่างั้น
เราก็เลยว่ามันคงไม่เป็นไรเป็นพระมหาธุรกิจภูมิภาคแบบนี้
พร้อมสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยเตาสุดท้ายที่สร้างเสร็จเป็นของคุณครูแล้วก็ลูกน้อย
เป็นสื่อสัญลักษณ์นะฮะ ที่จะหมายความว่าคุณครูเนี่ยจะจูงมือเด็ก
ที่เป็นเชิงตะกอนที่ตามตามมาเนี่ยขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดศรีอุทัยค่ะ
ก็มีการจัดเตรียมสถานที่นะคะ
เพื่องานพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด ศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จิตอาสาก็ได้มีการนำหินคลุกไปปรับพื้นที่

ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายชานรงค์
ใช้บางอย่างหรือในชาญอายุสี่สิบเจ็ดปี

ซึ่งได้นำเตาเผาศพควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า

น้ำหนักขนาด สิบสอง ตันขึ้นรถบรรทุก
เดินทางออกจากจังหวัดสมุทรสาคร
มาถึงวัดศรีอุทัยจังหวัดหนองบัวลำพูเรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างการติดตั้งไว้ข้างเมนนะคะ

รองเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู
ก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางมาทันที
การเดินทางทั้งหมดนี้นะคะได้รับความอนุเคราะห์
จากหลวงพ่อพระครูศรีสุตากร
เจ้าอาวาสวัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวัง

รวมถึงต้องขอบคุณน้องๆทีมงานกู้ภัย
ตั้งแต่ในพื้นที่นครปฐมหนองบัวลำพู
ที่ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ ที่ผมมานี่ผมประสานกับท่านนายอำเภอนากลางผมก็บอกว่าผมต้องการเพียงแค่มีส่วนร่วม เพื่อบรรเทาทุกข์ยากของของผู้ที่สูญเสียคนในครอบครัวหรือคนที่ทุกคนรัก ซึ่งซึ่งเราเองเนี่ยเราก็เป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยใต้ร่มพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยกัน ทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นหมดอยากจะให้กำลังใจทุกทุกคนที่ที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัว
แล้วก็บุคคลที่มีจิตอาสา ที่มาช่วยกันในครั้งนี้
ผมก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในในเฟืองจักรเล็กๆของของงานในครั้งนี้

ผมก็อยากให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีเช่นกันครับ
คือคุณชนรงค์บอกว่าจริงอยากจะช่วยทั้งสามวัดเลยนะคะ
วัดราชสามัคคีวัดศรีอุทัยวัดเทพมงคลพิชัย
แต่การเคลื่อนย้ายเตาเผาน้ำหนักเยอะค่ะ
ต้องใช้เครื่องมือหนักเคลื่อนย้ายได้เพียงครั้งละหนึ่งเตา
ปกติจะอนุญาตให้เผาได้วันละ หกถึงแปด ศพ
สำหรับประสิทธิภาพของเตาเผาระยะเวลาการเผาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต่อราย
ใช้น้ำมันดีเซลครั้งละ ห้าสิบถึงหกสิบ ลิตร
ในฐานะเจ้าของบริษัทจะดูแลทั้งหมดจนกว่าจะแล้วเสร็จ
ญาติผู้เสียชีวิตและทางวัดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ
พรุ่งนี้ที่วัดศรีอุทัยจะมีการเผาร่างเก้าราย
ส่วนอีกสองรายญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ต่อที่วัดในบ้านเกิดก่อนจะมีการชาปนกิจต่อไปค่ะ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งวัดนะครับที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
นะครับก็คือวัดเทพมงคลพิชัยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเดินทางมาที่วัด
เพื่อสร้างเตาเผาเชิงตะกอน สำหรับ พิธีพระทานเพลิงศพ
ร่างของผู้เสียชีวิตหกศพด้วยกันนะครับ
ทางกำนันตะบนด่านช้างนะครับก็คือกำนันแสวงบัวใหญ่รักษา
บอกถึงความคืบหน้าในการสร้างเชิงตะกอน
สำหรับใช้ในงานพระราชทานเพลิงศพ ร่างผู้เสียชีวิตหกศพในวันพรุ่งนี้นะครับ
ว่าวันนี้ทหารช่วยกันปรับหน้าดินด้วยหินคลุก
เพื่อสร้างเชิงตะกอนจำนวนสามเตาเผาขนาดสามเมตรยาวเก้าเมตร
เพื่อเผาสามร่างเนื่องจากอีกสามร่างเนี่ย
ญาติประสงค์จะรับร่างไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลต่อที่บ้านก่อนนะครับ
เพราะอยู่คนละตำบลคือตำบลกุฎแห่
หลัดอำเภอนากลางนายชยังกูลเสริมสุข
เปิดเผยความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวันพรุ่งนี้นะครับ
จากเหตุการณ์ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์เมื่อหกตุลาคม
ว่าขณะนี้มีความคืบหน้าร้อยละเจ็ดสิบทั้งการเตรียมถนนปรับพื้นที่
เชิงตะกอนเผาศพและเตาเผาศพรอการตกแต่งให้สวยงามสมเกียรติเท่านั้นนะครับ
ขณะเดียวกันพิธีจะมีเวลา สิบหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้
ส่วนขั้นตอนและพิธีการทั้งหมดเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
จะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดครับ
ตอนนี้เราก็เตรียมสถานที่โดยเฉพาะเป็นส่วนของพื้นที่นะครับเราก็ต้องลงลงหินคุกนะครับในส่วนของที่จะจัดพิธีนะครับแล้วก็เตรียมในส่วนของเตาที่จะเผานะครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกส่วนทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาค ส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาคครับส่วนท้องถิ่นนะครับหรือรัฐวิสาหกิจนะครับทุกส่วนทั้ง อปททั้งสิบแห่งในพื้นที่อำเภอนากลางนะครับทั้งส่วนภูมิภาคทั้งจังหวัดนะครับ
แล้วก็ทาง พ่อค้าประชาชนในพื้นที่นะครับก็ให้ความร่วมมือ
ในการที่จะประกอบพิธีต่างให้แล้วเสร็จนะครับ
วันนี้ก็มีจิตอาสานะฮะทั้งชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
แล้วก็จากโคราชปราจินบุรีก็ด้วยนะครับที่เดินทางมานะครับ
นำอาหารนำขนมมาแจกจ่ายให้กับเด็กแล้วก็จิตอาสาที่มาช่วยในงาน
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยก็ทำให้ทราบว่าชาวบ้านอยากมาช่วยเหลือกัน
เท่าที่จะทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วยทางไหนก็แล้วแต่นะฮะ ค่ะ